คุณผู้ชมไปที่จังหวัดที่เป็นไข่มุกอันดามัน
สวรรค์นักท่องเที่ยวนั่นก็คือภูเก็ตนั่นเองนะครับ
วันนี้ภูเก็ตจะกลายเป็นพื้นที่นำร่องนะฮะในการเปิดประเทศแล้วนะครับ
ก็เป็นภูเก็ตแซนบล็อกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า
พื้นที่ภูเก็ตมีความพร้อมขนาดไหนความสวยงามจากการที่พักประเทศ
พักจังหวัดไปช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยมัน สวยขึ้นขนาดไหนอย่างไรนะครับค่ะ เออ ค่ะ
กรณีที่นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี้นะฮะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณทัศนัยโคตรทองนะครับ
ซึ่งมีรายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับทราบมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ตอนนี้เที่ยวบินที่มีการนำนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรก
ผู้โดยสารกำลังอยู่ด้านในครับ
แล้วก็รอทำเรื่องของเอกสารสุรกากร
การตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนรวมทั้งการตรวจโควิดจากต้นทาง
แล้วอีกสักครู่เนี่ยจะเดินผ่านช่องทางนี้มาครับ
ทางด้านของนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มนี้
รวมทั้งมีกองทัพสื่อมวลชนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ยืนรอต้อนรับแล้วก็มารอทำข่าว
แต่ว่าเราต้องเว้นระยะห่างจากผู้โดยสารกลุ่มนี้พอสมควร
เพราะว่าทุกคนนั้นต้องรอผลการตรวจเชื้อในรอบแรกก่อนนะครับ

เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรก
ซึ่งรายละเอียดนั้น เที่ยวบินที่ลงมาเมื่อสักครู่นั้น
เดินทางมาจากสหรัฐอารับอิมิเรตนะฮะจากเมืองอาบูดาบีครับ
แล้วก็นำผู้โดยสารเดินทางเข้ามากลุ่มแรก
ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะฮะซึ่งแรงดิ้งไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
หลังจากนั้นเป็นเที่ยวบินที่มาจากกรุงโดฮาของกาต้า

แล้วก็เที่ยวบินสุดท้ายจะเป็นจากสิงคโปร์
รวมวันนี้สี่เที่ยวบินทั้งหมดประมาณสามร้อยคนครับ
ซึ่งทุกคนได้รับทราบเรื่องของกฎระเบียบในการเดินทางเข้าประเทศอย่างถูกต้อง
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่ประเทศไทยกำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัดด้วยครับ
อย่างเช่นผู้โดยสารชาวฝรั่งเศสคนนี้ที่เดินทางเข้ามาแล้ว
บอกกับผมว่าดีใจครับที่ได้กลับเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยและภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ารักเมืองไทยรักภูเก็ตมากนะ
ถามว่ากังวลไหมกับการเดินทางเข้ามาไม่กังวลกับการประบาดของโควิดในนี้
เพราะว่าเขาป้องกันตัวเองด้วยการฉีดวัคซีนมาครบโดสแล้ว
แล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ที่ภูเก็ตนานถึงสามเดือนครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการชาวไทยรายนี้เป็นเจ้าของอู่ซ่อมเรือยอสขนาดใหญ่ในภูเก็ต
จะทำให้ธุรกิจในภูเก็ตกลับมาเดินหน้าต่อไปได้
ไปฟังเสียงของนักธุรกิจคนนี้หน่อยครับ
การที่ผ่านมาที่มันปิดไปเนิ่นนานขนาดนี้

กระทบค่ะกระทบมากเลยคือ

แล้วก็ลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็น

เราหวังว่าต่างชาติเข้ามาจะเชื่อมั่น
ในมาตรการ รักษาความปลอดภัย

เพราะว่ามันเหมือนเป็นความหวังอีกเฮือกหนึ่ง
ว่ากลับมาแล้วจะได้ธุรกิจกลับมา

พร้อมคณะเดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานภูเก็ต
ตอนเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบนาทีครับ

แล้วก็เดินทางต่อไปที่ด่านท่าชัดชัย

ให้ประชาชนสามารถเดินทางได้ด้วยรถยนต์

ซึ่งทั้งสองจุดทั้งที่สนามบินแล้วก็ที่ด่านท่าชัดชัยนั้น

ลักษณะเดียวกันทั้งสองช่องทางนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หาดป่าตอง

ค่อนข้างจะสวยสดใสมากกว่าทุกวันที่ผ่านมา

นักท่องเที่ยวต่างชาติออกมาเดินเล่นกันบ้างแล้ว

ครบสิบสี่วันแล้วแล้วก็เดินทางต่อจากกรุงเทพ
มายังภูเก็ตทำให้เดินทางเข้ามาก่อนนะฮะ
แล้วก็เห็นบรรยากาศเรื่องของพ่อค้าแม่ค้า

นักท่องเที่ยวแล้วก็ให้บริการกันแล้วครับ
แต่ว่าห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิง

ว่าสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้หรือไม่
เพราะว่าถ้ากลับมาเปิดก่อน
เกรงว่าจะถูกสั่งปิดจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังเรายังคงรอต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มแรก
จากทางด้านของสหรัฐอารับเอมิเรต
ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนที่จะเดินทางเข้ามา

ถึงจะให้พวกเขานั้นไปรอผลที่โรงแรม
ผลจะออกมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าผลออกมาไม่พบเชื้อ

แล้วก็สามารถไปท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตต่อไปได้ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ภูเก็ตแซนบล็อกได้เริ่มต้นขึ้น

รวมทั้งผู้เสียชีวิตจากโควิดภาพรวม

ณวันนี้ภูเก็ตแซนบล็อกจะประสบความสำเร็จ

ไปใช้กับจังหวัดอื่นในประเทศไทยต่อไป
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพและผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดจากท่ากาศยานจังหวัดภูเก็ตครับ
วิธีการระเบียบการของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
ก็ต้องมีเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มด้วย